ก็คือบุคคลชายทีมชายบุคคลหญิงทีมหญิงนะครับ

หนึ่งในความหวังก็คือน้องเจนนะครับอัธยาธิติกุล
ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
โดยผลงานสองเหรียญทองในประเภทบุคคลและประเภททีม
ทั้งที่มีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น
เมื่อสองปีก่อนว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการแข่งขันในนามทีมชาติไทย

คือผลงานการคว้าเหรียญทองแบบสุดเซอร์ไพรส์

ใช่เพราะว่าเป็นปีแรกที่ได้เข้ามาทีมชาติใช่ไหมคะ
มันก็แบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ
แล้วก็ทำผลงานได้เกินเป้ามากค่ะ
แบบตีดีมากตอนนั้นก็ตกใจตัวเองนิดหน่อย
แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งที่ว่า
เล่นเพื่อชาติกับเล่นเพื่อตัวเองมันต่างกันมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เนื่องจากเธอจะเทิร์นโปรไปเล่นอาชีพในปีหน้า
แน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นอยากฝากผลงาน
เพื่อเป็นของขวัญให้แฟนกีฬากอล์ฟที่ติดตามผลงานของเธอ

ต้องบอกว่าทุกคนก็อยากได้แชมป์

แต่ว่าจีนไม่อยากจะไปโฟกัสกับที่ผลงานมากเกินไป

กระบวนการของจีนที่นี่ก็คือการฝึกซ้อม

ก็พยายามพยายามฝึกซ้อมแล้วเตรียมร่างกายให้ดีที่สุดแล้วก็จะได้ไปสู้ได้เต็มที่
ลสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการกอล์ฟจะสามารถคว้าเหรียญทองในซีเกม สองพันสิบเก้า ได้อีกสมัยหรือไม่ คงต้องติดตามเอาใจช่วยเธอ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน